คุณผู้ชมทีนี้มาดูเรื่องป่วนกันหน่อยนะคะ
คือวันก่อนเราเล่าข่าวไปว่าที่จังหวัดพยาวเนี่ยนะคะ

คราวนี้ก็เป็นกลายเป็นว่าไฟลุกไหม้นะคะ

หลายคนก็จะถามว่าสาเหตุเกิดจากอะไร

ติดตามได้ในห้องข่าวเล่าป่วนค่ะ
ตำรวจสภ.เมืองพะเยาควงแขนเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าพร้อมรถดับเพลิงจาก
เทศบาลจำนวนสี่คันเข้าระงับเหตุเพลิงไหม้
ธนาคารอาคารสงเคราะห์สาขาพยาวที่เกิดเหตุบริเวณชั้นสี่

นาทีก็ควบคุมเพลิงไว้ได้สาเหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวง

หน้าที่การไฟฟ้าเขามีหลักฐานครับ นี่เป็นอย่างก็สายไฟหรอ งูขึ้นงูขึ้น อันนี้งูใช่ไหมฮะ

ที่งูงูเข้าไปพาดสายไฟมันทำให้มันช็อต
สรุปเรื่องของเรื่องมีงูเขียวหางไหม

หม้อแปลงระเบิดทำเอาไฟดับกันทั้งเมือง

ไม่นานไฟฟ้าก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม
หลายคนยังสงสัยแล้วงูเขียวหางไหม้ล่ะไปไหน
ตายครับ ตายในที่เกิดเหตุเลย